ในช่วงที่นายกรัฐมนตรีลงไปแถลงข่าวที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
หลังจากตั้งโพเดียมพูดคุยกับประชาชนแถลงถึงตัวเลขผู้เสียชีวิต
แถลงสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็เดินออกมาพบปะนะคะกับประชาชนโดยเฉพาะครอบครัว
ของผู้เสียชีวิตและครอบครัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งกำลังยืนรอด้วยความหวังเกี่ยวกับเรื่องของผู้บาดเจ็บ

นายกรัฐมนตรีได้มีการเดินไปแล้วก็แตะมือ
แตะมือกลุ่มคนพวกนี้รวมถึงได้มีการแสดงมินิฮาร์ด
ลักษณะเป็นแบบนี้แล้วก็ทำเป็นระยะด้วยเนี่ยนะคะ
ในช่วงที่เดินทางไปเยี่ยมประชาชนตามโรงพยาบาลต่าง
รวมถึงที่โรงพยาบาลค่ายสุระนารีด้วย
กระแสโลกโซเชียลมีเดียออกมาตำหนิ
ถึงพฤติกรรมของนายกรัฐมนตรีนะคะว่า
เป็นโลกโซเชียลมีเดียนะคะเขาก็พูดประมาณว่า
คนอื่นเขากำลังเสียใจอยู่ทำไมนายกทำแบบนี้เนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้สัมภาษณ์
ภายหลังจากที่กลับไปเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัว
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตที่นครราชศรีมาเนี่ยนะคะ
และมีกระแสถูกตำหนิถึงพฤติกรรม
กับสถานการณ์ที่ตอนนั้นทุกคนกำลังเสียใจค่ะ
แต่นายกบกไม้บกมือทำมินิฮาร์ดแล้วก็เดินแตะมือ
นายกบอกว่าตัวเองไปหลายสถานะ
ไปพบกับประชาชนหลายกลุ่ม
ทำให้ต้องแสดงออกแตกต่างกันขอร้อง
อย่าเอามาปะปนกันจนทำให้เกิดความขัดแย้ง

ในส่วนประชาชนที่มารับหรืออยู่ที่โรงพยาบาล

อย่าบอกว่าผมมาตรงนี้นะผมคึกคืนลื่นเริงไม่ใช่

นายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นทหาร
ทีมข่าวก็สอบถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการที่คนร้ายเนี่ย
แล้วก็ออกมาก่อเหตุมันหละหลวมหรือเปล่า
การทำงานของทหารเนี่ย นายกรัฐมนตรีบอกว่า
คนร้ายใช้อาวุธปืนนะยิงเจ้าหน้าที่คลังอาวุธ
ไม่ใช่เกิดจากมาตรการที่หละหลวม
แต่เป็นเรื่องของคนคนนี้คนเดียวเขาก่อเหตุแล้วเขายิงเจ้าหน้าที่ไง
เกิดจากความเครียดจากความขัดแย้งส่วนตัว
เรื่องธุรกิจที่ดินและเรื่องเงินค่าตอบแทนที่มีปัญหา
ทะเลาะกันแบบนี้หนักมาสามวันแล้ว
ไม่มีใครคาดคิดว่าสถานการณ์มันจะรุนแรงฟังเสียงนายกค่ะ เขาเอาปืนไปจ่ออย่างเงี้ยและเป็นจ่าเนี่ย เขาบอกการเลยเขาก็เตรียมสู้แล้วใช่ไหมแล้วมีคนได้รับบาดเจ็บด้วยไหมแถวเนี้ย นั่นเขาใช้อาวุธกับเจ้าหน้าที่ไง เขาได้ปืนไป
แล้วก็เยคนที่ตายอะ นั่นแหละเขาเอามายังไงอะ
ก็เป็นเรื่องของของไอ้คนคนนี้แหละ
ทุกคนเนี่ยมันมีปัญหาทั้งหมด ผมเคยเป็นผู้จัดการฐานบกมาแล้วผมรู้
ตั้งแต่เป็นผู้พันผู้กองผู้หมวดลูกน้องมีปัญหาทั้งหมด
แต่มันอยู่กันที่จะต้องเข้าถึงใจซึ่งกันและกันให้ได้
แล้วก็ต้องพยายามรู้ว่าเขามีปัญหาอะไรบางทีเขาไม่บอกไง
อย่างเหตุการณ์นี้เขาคงไม่บอกใคร เพราะเขาถือว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
แล้วมันก็ขัดแย้งกันมาซึ่งไม่มีใครรู้หรอก นะเพื่อนฝูงก็ยังไม่รู้เลย

จะจะทำอะไรก็ตามต้องคิดเสมอว่า
ทำให้คนเดือดร้อนมันไม่ใช่มันไม่ถูก

ต้องดูแลหลังจากนี้มองข้ามเรื่องนี้ไป
ดูแลหลังจากนี้คือจิตใจของผู้บาดเจ็บ

ที่มีหลายอารมณ์และความรู้สึก

และจัดชุดเข้าไปพูดคุยเพิ่มเติมด้วย
และหนึ่งในผู้เสียชีวิตก็เป็นทหาร
ซึ่งเป็นทหารที่จัดกำลังเฝ้าคลังอาวุธอยู่นะคะ